ส่วนช่วงนี้มีเรื่องราวดีๆของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ
ในการจัดทำสัมมโนประชากรและเคหะทุกสิบปี
เพื่อเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประชากรคนไทยทุกคน

รวมทั้งเก็บข้อมูลเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของประชากร
เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาพัฒนาและขับเคลื่อนประเทศ
สัมมโนประชากรและเคหะมีประโยชน์และน่าสนใจอย่างไร
ติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่า ประเทศไทยมีประชากรทั้งหมดกี่ล้านคน แบ่งเป็นหญิงชายกี่คน อายุเท่าไหร่ อาศัยอยู่ที่ไหนบ้าง
ตัวเลขที่เราเคยเห็นในข่าวเขานับกันยังไง
และจัดเก็บข้อมูลสถิติกันอย่างไรบ้าง
สำนักงานสถิติแห่งชาติมีบทบาทสำคัญ
ในการจัดทำสำมะโนประชากรและเคหะ

เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประชากร
ทุกคนในประเทศตามที่อยู่จริง
เพื่อนับการกระจายตัวของประชากรว่าเป็นอย่างไร

รวมทั้งเก็บข้อมูลที่อยู่อาศัยของประชากรครับ

เราใช้ในการกำหนดนโยบาย

ในการจัดสรรงบประมาณเพื่อช่วยเหลือ

เพราะเราเก็บข้อมูลตามประชากรที่อยู่จริง

มีการเก็บข้อมูลหลายช่องทางครับ

โดยใช้แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟน

ช่องทางที่ สาม คือการตอบแบบสอบถามส่งทางไปรษณีย์
และช่องทางสุดท้ายก็คือการตอบแบบสอบถามทางโทรศัพท์ครับ
ซึ่งแผนเดิมเนี่ยเราจะทำในปี สองพันห้า

สำนักงานสถิติจะต้องมีการปรับปรุงพัฒ
นำข้อมูลงานทะเบียนมาใช้ประโยชน์ให้มากขึ้น
เราจะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลจากทะเบียน
ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะ
ให้ข้อมูลตามความเป็นจริง
แก่คุณมาดีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ

เราจะนำไปสู่การกำหนดนโยบายวางแผนในการพัฒนาประเทศ
โดยจะถือข้อมูลของท่านเป็นความลับ

แล้วก็ไม่เกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีใดๆทั้งสิ้นนะคะ

ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติกันนะครับ